วัดเป็นเขตอภัยธานเป็นเขตที่ต้องบอกว่าน่าจะมีเมตตาที่สุดแล้ว
ใครหนีร้อนก็มาพึ่งเย็นที่วัดถูกไหมคะเหมือนผู้ชายคนนี้ค่ะ
วัยรุ่นชื่อเห็มเห็มไม่มีงานทำเห็มเรียนไม่จบเห็มติดยา
เห็มก็เลยมาพึ่งวัดพระเอ๋ยเจ้าอาวาสเอ่ย
เขาก็สงสารมีเมตตาให้ข้าวกินให้ที่พักนอน
แต่สิ่งที่เห็นตอบแทนคือขโมยมือถือชาวบ้านในวัด
ขโมยพระพุทธรูปไปขายเสพยาบ้า
เจ้าอาวาสเลยบอกว่างั้นเห็มก็นอนคุกเถอะ
เอาเฮ้ยเฮ้ย เอาเฮ้ย ฮะ
นั่งลงนั่งลง
มองทันเหมไหมคะ เหมวิ่งเร็วมากนะเสื้อสีแดงๆในเหม มองไม่ทันฮะ
เข้าป่าไปเลยครับนี่ถ้าเห็มไฟดีเอาดีทางด้านการเรียนอีกสักนิดเนี่ย
เห็นได้โคต้านักกีฬาเข้ามหาวิทยาลัยนะดิฉันว่า วิ่งเร็วมาก
เร็วตำรวจตามไม่ทันนะคะและจนตอนนี้ก็ยังหาตัวเหมไม่เจอนะคะ
เอาเหรอ จับไม่ทัน เหมหายเข้าไปในป่าแล้วเหมก็หายไปเลยค่ะ
นี่ตำรวจสพห้วยหลวงจังหวัดอุดรธานีวิ่งตามแล้วตามอีกไม่เจอนะคะ
เหมอายุยี่สิบสามปีค่ะเหมไปก่อเหตุขโมยพระพุทธรูป
แล้วก็โทรศัพท์มือถือในวัดป่าส่งเสริมธรรมที่บ้านปากดงในตำบลนิคมสงเคราะห์
คือเจ้าอาวาสเป็นคนโทรเรียกตำรวจมาเองบอกไม่ไหวแล้วช่วยมาจับตัวเหมทีได้ไหม
คือเห็มเนี่ยเป็นวัยรุ่นในหมู่บ้านปากดงนี่แหละเห็มไม่ได้เรียนหนังสือ
ไม่มีงานทำแล้วก็ติดยาบ้ามักจะมาขอกินข้าวในวัด
พอกินอิ่มก็นอนที่วิหารอยากเสพยาก็ไปขโมยพระพุทธรูป
ขโมยมือถือชาวบ้านเอาไปขายต่างหมู่บ้านอะพระพุทธรูปขโมยไปสองร้อยอย่างเงี้ย
ขายสองร้อยบาทแล้วก็ไปซื้อยามาเสพอะค่ะ
พอตำรวจตามไปเอาพระมาคืนวัดเจ้าทุกข์เขาก็ไม่เอาเรื่องเนาะ
แต่พอไม่เอาเรื่องกลายเป็นเหมือนเหมได้ใจก็ทำซ้ำซ้ำ
เจ้าวาดเลยแจ้งตำรวจเลยค่ะ ตอนตำรวจมาถึงเมื่อกี้เนี่ย
คือเห็มนอนอยู่ในวิหารเห็นตำรวจก็ตกใจวิ่งปรู๊ดเข้าไปที่ป่าหลังวัด
ตำรวจก็วิ่งตามบอกหยุดหยุดนั่งลงอ้าวเหมไม่หยุด
เหมไม่นั่งด้วยหายไปเลยตอนนี้เห็มหายไปแล้วไม่รู้อยู่ที่ไหนนะคะ
ได้คุยกับพระอาจารย์อ้วนปาพัสโร รองเจ้าอาวาสวัดป่าส่งเสริมธรรมก็บอกว่า
คือเจ้าอาวาสสงสารเห็มก็เห็นว่าเป็นเด็กในหมู่บ้านใช่ไหม
ท่านก็เลยให้บวชเนรก็อุตส่าห์บวชเนรให้เห็ม
กะว่าจะได้กลับตัวกลับใจเลิกเสพยาบ้าโอ้โห
พระธรรมหยุดเห็มไว้ไม่ได้เลยเพราะเห็มเอายาบ้ามาเสพในวัดเลยค่ะ
เจ้าอาวาสบอกโอ้ไม่ได้แล้วเหมงั้นศึกเถอะ ให้ศึกออกไป
พอศึกออกไปเสร็จปุ๊บเหมเหมือนไม่มีที่ไป
เห็มก็กลับมาขอข้าววัดกินทุกวันกินอิ่มก็มานอนอยู่ในวัดนี่แหละ
แต่ก็ขโมยของไม่เลิกค่ะ นอกจากขโมยพระแล้วเนี่ย
มีขโมยโทรศัพท์มือถือของชาวบ้านมาขายให้พระในวัดอีก
ตำรวจก็เลยต้องจับแล้วล่ะ
ทีนี้อย่างที่บอกว่าด้วยความที่ทุกคนก็เห็นว่าเป็นเด็กในหมู่บ้าน
สงสารบ้างอะไรบ้างตอนที่ขโมยมือถือชาวบ้าน
ตำรวจไปจับเอามือถือมาคืนเจ้าของเขาก็ไม่เอาเรื่องอะไรบางทีเนี่ยเสพยาบ้าหลอนอยู่บนวิหารไปซ่อนตัวอยู่พอถามว่าเอ้ยเป็นอะไร

อาวาทท่านกระม่วงไปจากความเมตตา
หมาก็ยังเลี้ยงได้อันนี้คนทั้งคนนะ
ทางตำรวจโยมพ่อเขาก็พูดอยู่ตรงศาลาเนี่ยแล้วตำรวจก็ปล่อยมาผมก็ไม่
จนถึงตอนนี้ตำรวจก็ยังหาตัวเหมไม่เจอนะคะ ไม่รู้เหมอยู่ไหนค่ะ